คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องนี้ก็วุ่นก็อลหม่านเหมือนกัน
ลูกชายแม่ ลูกชายแม่อายุ สิบห้า ปีเนี่ยหายออกไป ครับ
แล้วตอนที่แม่ตามหาไปเจอเป็นรองเท้าน่ะคู่หนึ่งวางอยู่ตรงริมสระน้ำริมบ่อน้ำ
เป็นคุณคุณคิดว่าไง น้องตกน้ำหรือเปล่า
นี่ไงแม่ก็คิดแบบนี้แล้วเชื่อไหมไปหากู้ภัยเนี่ยนะ
ให้กู้ภัยเนี่ยมางมหาเนี่ยเจอรองเท้าข้างหนึ่งที่วางอยู่แบบนี้นะคะ
แล้วกู้ภัยก็งมหาอยู่เป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมงไม่เจอคุณผู้ชม
สุดท้ายเรื่องนี้มันจะกลายเป็นข่าวเศร้าหรือเปล่า
ต้องฟังข่าวนี้ให้จบอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะคะ
สว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาเนี่ยก็ไประดมค้นหาเลยค่ะ
ลูกชายของคุณแม่ชื่อว่าน้องวายุอายุสิบห้าปี
น้องน่ะหายตัวไปจากบ้านที่บังละมุงชลบุรีตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาแล้วอะค่ะ
แล้วไปเจอรองเท้าถอดทิ้งไว้ริมเบาะเลี้ยงปลาหลังบ้านพัก
แล้วที่แม่รู้นะว่านี่รองเท้าลูกแน่เห็นไหม
ทีนี้ก็เลยไปแจ้งนักประดาน้ำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมางมค้นหาหน่อยซิ
ห่วงเหลือเกินแม่ใจไม่ดีเลยน้องจะตกลงไปในบ่อปลา

นักประดาน้ำนะหาแบบสองชั่วโมงไม่เจอ
แต่พอไปดูตรงกำแพงกั้นบ่อน้ำ
เอ๊ะ มันมีรอยอะ

เหมือนกับมีใครปีนข้ามไปในฝั่งป่า
นี่ก็ต้องแกะรอยตามหาอีกค่ะ
เอาตามไปฝั่งป่าเดินเท้าตามหา
แม่บอ กว่า ลูก แม่นะไปเล่นกับชาว บ้าน น่าจะไม่ได้ ลงนะ น่าจะ
ตั้งแต่มืดค่ำเลยไปนั่งเล่นอยู่
แล้วพอถึงตอนเช้ายังไม่กลับบ้านแม่กลัวจังเลย
ลูกแม่จะเป็นอะไรไหมตกน้ำตกท่า

ทีนี้ ก็มี

เพราะว่าตอนแรกแม่เชื่อว่าอะไรรู้ไหม
ว่าลูกแม่จะต้องโดนเหมือนกับแบบเจ้าที่เจ้าทาง

ไม่ให้เจอลูกแม่หรือเปล่าหรือเอาไปไหนหรือเปล่า
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชม

มีข้อมูลนึงมาว่าชาวบ้านที่น้องไปนั่งคุยด้วย
ตอนนั้นน่ะเหมือนกับชาวบ้านเขาก็
คือน้องก็อยากรู้เป็นวัยอยากรู้อยากลอง

แล้วเขาก็เลยให้แบบเป็นใบไปอะนะ

เขาก็ไม่รู้ไงว่าน้องจะไปไหน
น้องจะสูบไปแล้วจะหลอนหรือจะยังไง
ล่าสุดค่ะพ่อแม่ของน้องบอกแล้วนะ
ว่าน้องวายุกลับมาบ้านแล้ว

ทีนี้ก็ต้องถามน้องหน่อยวายุลูก
วายุไปไหนมา น้องเล่าให้ฟังแบบนี้คุณต้องลองฟังนะ ไปอยู่ไหนมาล่ะ
น้องบอกว่าวันนั้นน่ะตอนสามทุ่ม
ผมกำลังจะเดินกลับบ้านแหละหลังจากที่คุยกับชาวบ้านแล้วนะ
อันนี้ไงวายุ ปรากฏว่ามันมีเสียงกระซิบข้างหู
แล้วผมก็เห็นเหมือนกับเงาดำตะคุ่มตะคุ่ม

แล้วเสียงกระซิบนั้นก็บอกให้ผมตามมา
ทีนี้ผมก็เดินตามเงาดำนั้นไป

ฟาดตรงไทยทอยแล้วผมวูบไปเลย

นอนอยู่ในป่าป่ามะพร้าวแล้ว

มีห่วงซุ้ยมีสุสานเต็มไปหมดเลย
แล้ว น้องบอก ด้วยนะว่า ผมมาเห็นนะป่ามะพร้าวที่ใกล้ฮวงซุยเนี่ยมัน
ว่าพ่อกับแม่ตามหาผมแล้วก็ตะโกนเรียก
วายุวายุลูกน้องวายุตะโกนกลับไปด้วยนะ

แล้ว แล้วน้องบอกด้วยว่าเนี่ยป่ามะพร้าวเมื่อกี้ที่ที่ชี้ให้ดูเนี่ยนะคะ

วายุลุกแล้วจะเดินไปหาพ่อกับแม่
เพราะว่าเห็นอยู่ตรงนั้นว่าพ่อแม่อยู่
แบบเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงพ่อแม่แล้วนะ
ปรากฏว่าเงาดำนั้นดึงขาน้องเอาไว้
น้องไปหาพ่อแม่ไม่ได้ เรียกพ่อแม่ก็ไม่ได้ โอ้โฮ
แล้วหลังจากนั้นน้องจำอะไรไม่ได้เลยคุณผู้ชม
มารู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือบ่ายสามของวันที่ ของวันถัดมา
ครับแล้วน้องก็เลยเดินกลับบ้านค่ะคุณผู้ชม
ลองฟังน้องหน่อยนะคะ
กลับมาบ้านแล้วทำไมหนูถึงไปอยู่ที่นั่นได้ครับ ไม่ทราบครับ อยู่ดีมันก็พาไปเอง อืม
อยู่ดีก็แบบเหมือนมีอะไรดนใจให้แบบให้เดินไป
พอเราเข้าไปอยู่ที่นั่นแล้วทีนี้พ่อแม่ไปตามเรา

เราได้เรียกตะโกนพ่อแม่ไหม

แต่เขาไม่เห็นหรือว่าไงไม่ได้ยิน
เขาไม่เห็น ไม่ได้ยิน อืม
แล้วหนูไม่ไม่ออกมาไม่ออกมาเดินหาพ่อแม่
คือถ้าฟังแบบนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจะมีความเห็นเป็นสองส่วน
ส่วนหนึ่งเพราะเสพกัญชาใช่หรือไม่
ส่วนที่สองหรือเป็นเรื่องสิ่งลี้ลับอา
ถรรพ์ผีบังตาเจ้าที่เจ้าทาง
อันนี้สุดแท้แต่เป็นสองประเด็นแล้วกัน
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะคิดอยู่ในใจสองเรื่องนี้แหละ
เนี่ยก็คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมานะ

เพราะว่าน้องเสพกัญชาแต่เอาจริงเราไปคุยกับชาวบ้าน
ชาวบ้านที่นั่งคุยกับน้องชื่อว่านายราเชนค่ะ

เป็นคนหั่นใบกัญชาแห้งหนึ่งใบนะ
ใส่ยาเส้นแล้วก็ให้วายุดูดไปทีหนึ่ง
เพราะว่าน้องบอกเองว่าน้องอยากลองเด็กสิบห้าอยากลอง
ดังนั้นคุณผู้ชมสิ่งที่บอกว่าเอ๊ะสิ่งลี้ลับหรือเปล่า
เงาดำตะคุ่มเสียงกระซิบข้างหูที่น้องเล่าให้พ่อแม่ฟังเนี่ย
มันเป็นฤทธิ์ของกัญชาที่ทำให้น้องหลอนหรือเปล่า

มันอาจจะไม่ได้มาจากแบบโอ้มีเจ้าที่เจ้าทางมาบังตา
ดึงขาอย่างที่น้องบอกหรือเปล่า
อันนี้แต่อย่างน้อยนะก็คลี่คลายนี่พาไปดูตรงต้นกัญชาด้วยนะ
ว่าเออที่นั่งคุยกันคุยกันไปเรื่อยแล้วก็เนี่ยมีเสพกัญชาค่ะ
แต่อย่างน้อยก็น้องกลับสู่อ้อมอกพ่อแม่ด้วยความปลอดภัยแล้ว